คักค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้ก็คึกคักมากคุณผู้ชมที่วัดสว่างอารมณ์
ปกติเนี่ยคึกคักเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าคราวนี้คึกคักหนักกว่าเดิม
เพราะว่าไม่ใช่แค่สาธุชนทั่วไปที่เขาเดินทางมาที่วัดนะ
ดารงดารานักร้องนักร้องพระเอกลิเก

เป็นพระเอกในหัวใจเธอเลยจ้า
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บอกเลยนะจ๊ะว่าคึกคักมากเป็นพิเศษเลยค่ะ

คือพี่กุ้งเนี่ยเดินทางมากราบไหว้ขอพรกับพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นั่นเอง
แล้วก็มีการกระซิบขอพรกับกุมารน้องก้าวเลิฟด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดฮอตฮิตของวัดสว่างอารมณ์เลย
คุณกุ้งบอกว่าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยงานแสดงลดลงค่ะก็
ดารงดาราหรือว่าพระเอกลิเกเองเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ในการออกงานแสดงทั้งคอนเสิร์ตทั้งลิเก
แต่หลังจากที่มีการผ่อนปลนแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาขอพร

เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของพระอาจารย์เนี่ยมานานแล้ว

แล้วก็มีเหล่าบรรดาศิลปินหลายแขนง
เดินทางมากราบไหว้มาเป็นลูกศิษย์ลูกหากับพระอาจารย์แป๊ะด้วย
แต่ละคนเนี่ยพี่กุ้งบอกว่าประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะ

ตัวเขาก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้โอกาสดีแล้ว
เดินทางมากราบไหว้มาขอพรกับพระอาจารย์แป๊ะบ้างนะคะ
ซึ่งพี่กุ้งสุธิราชก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า ว่า
มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้เล็กน้อย
บอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่
จะนำคณะลิเกชุดใหญ่มาจัดแสดงให้ชมฟรี

รู้เลยนะพี่กุ้งเนี่ยเขาไม่ได้มาขอพรอย่างเดียวนะ

ขอเป็น พระเอกในหัวใจเธอ เป็นพระเอก

หากเธอหัวใจยังว่าง

พี่กุ้งต้องมาขอเพลงนี้
โดยตรงก็ต้องขอแบบนี้